ฉันอยากชูป้ายนี้จังเลย นี่ค่ะ ชูป้ายเลยครับ

ของผมฮะสู้ครับคุณหมอเราจะอยู่บ้านเพื่อคุณ
ช่วงนี้คุณผู้ชมถ้ามีป้ายแบบนี้คุณผู้ชมถือป้ายไว้เลย
แล้วก็ลงในโลกโซเชียลช่วยกันแชร์ต่อกันไปนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้คุณหมอเขาถือกระดาษแบบนี้
มีข้อความอยู่ในกระดาษบอกว่าหมอทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อคุณ
ขอให้คุณพักอยู่ที่บ้านเพื่อพวกเรา
นี่คุณหมอเขาชูป้ายมาผมก็เลยอยากจะชูกลับให้คุณหมอได้ดู
บอกว่าสู้ครับคุณหมอพวกผมก็จะอยู่บ้านเพื่อคุณหมอนี่แหละฮะ
คือเอาจริงพอเราสองคนเลิกงานเสร็จแล้วไม่ได้ไปไหนต่อ

ก็ตั้งใจกลับไปไปอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
คุณผู้ชมลดความเสี่ยงทั้งหมด
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูภาพในโลกโซเชียลหน่อยค่ะ
เมื่อวานเห็นคนแชร์กันเยอะมากจริง
เป็นรอยยิ้มของคุณหมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์

ไปดูเลยค่ะเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ถือว่าเป็นด่านหน้าเลยนะคุณสืบสกุล
ที่เขาต้องทำงานอย่างหนักหน่วง
เพื่อที่จะรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วกระดาษต่างที่คุณหมอเขียนข้อความค่ะ
หมอทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อพวกคุณ
ขอคุณพักอยู่บ้านเพื่อพวกเรา

ให้ทุกคนลดการเข้าไปในแหล่งชุมชน
พวกผับบาร์สนามมวย
หรือถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง
ต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อย
แล้วก็จะต้องมีระยะห่างทางสังคม
อยู่ห่างจากคนอื่น หนึ่งถึงสอง เมตร
เวลาที่จะไอจะจามปิดปากปิดจมูก

ใช่นะก็ถือว่าเป็นวิธีการในการร่วมรณรงค์
แล้วก็บอกต่อประชาชนของคุณหมอเหล่านี้นะ

แล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะฮะ
แหมทีนี้พอเห็นคุณหมอถือป้ายแบบนี้
เราเองรวมถึงหลายครอบครัวเนี่ยนะคะ
ก็มีการถ่ายภาพ
แล้วก็ส่งกลับคำร้องขอของคุณหมอเหมือนกัน
ดูสิคะอันนี้ขอหยุดโควิดสิบเก้า
แล้วก็บางคนก็บอกว่าเราจะอยู่บ้านเพื่อหมอ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์
ให้หมอให้พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
นี่แหละครับก็เลยกลายเป็นป้ายที่เราก็ถือไว้นะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงโซเชียล
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะส่งให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
ที่ทำงานอย่างหนักหน่วงช่วงนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็อยู่บ้านแล้วล่ะ
ไม่ค่อยจะออกไปไหนเท่าไหร่นักแล้วนะฮะ
กักตัวเองดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ